เอาเป็นว่าห้าท่านที่เป็นผู้เสียหายที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
เฉพาะห้าท่านนี้รวมกันก็เกือบสี่ล้าน ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ ใช่ค่ะ
มันคือยังไงวงแชร์วงนี้เขาเขาเป็นอะไรนะเป็นแชร์ออนไลน์
เป็นแชร์ออนไลน์ค่ะ อ่าชื่อ ชื่อ ชื่อบ้านร่ำร
ร่ำรวยปีสี่ค่ะ ใช่เปิดมาปีที่สี่แล้วค่ะ บ้านร่ำรวยปีสี่
ปีอ้าวเขาแสดงว่าสามปีแรกไม่มีปัญหาเหรอ ไม่มีปัญหาจนมาถึงเดือนมกราค่ะ
ของหก หก อ่าอันไหนไหนเล่าลักษณะของการเล่นแชร์กับ ของหกหกค่ะ
กับทางนี้หน่อยว่าเขามีลักษณะแบบไหนไงวงแชร์ของเขาเนี่ย
คือวงแชร์เขาอะเขาจะมีเขาจะมีเพจ อ่าจะมีเฟซบุ๊กวงแชร์
แล้วก็คือมีใครสนใจก็คือ เขาก็จะดึงเข้าวง ครับวงในไลน์ค่ะ
วงในไลน์แล้วก็ อ่าเขาก็จะเปิดวงแชร์มาว่า อ่า
เป็นวงสามหมื่นห้าหมื่นหนึ่งแสน อืม แล้วก็ มือแรกเนี่ยเท้าแชร์
จะได้ไป อันนี้ก็ตามปกติ แต่ว่าอันนี้คือเขาได้เลยอ่า
ได้เลย ได้เลยคือเขาไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียเงินสัก ได้สิบเปอร์เซ็นต์ของ
เขาไม่ต้องลงด้วยใช่ค่ะใช่เปอร์เซ็นต์ของวงแชร์อ่า
จากที่เห็นในเพจ เฟซบุ๊ค ทางออนไลน์ใครสนใจเขาก็จะ
ย้ายไปอยู่ทางกรุ๊ปไลน์อ่าทางไลน์กลุ่ม อ่า ใช่ค่ะ
ดึงเข้าอ่าเดี๋ยวใช้ไมค์นะฮะถ้าถ้าอยู่ข้างหลังอะ
ใช้ไมค์กันจะได้ยินเสียงก็คือเขาก็จะเปิดกรุ๊ปไลน์
กรุ๊ปไลน์ มีมีหลายวงไหม ใช่ค่ะ อ๋อรู้สึก
ตอนนี้ที่ไล่รีเช็คกันน่าจะ หลายวงค่ะแต่พวกเราไม่ได้อยู่ทุกวง อืม
ต้องถ้าเกิดต้องเป็นเนี่ยค่ะที่ว่าเยอะสุดอ่าใครใครมี
ใครมีหลายมือหลายวงเยอะที่สุดที่ที่เล่นกับเขา คือตอนนี้ของ อะ
ขอใช้ไมค์ด้วยพี่หญิงใช้ไมค์ด้วยอ๋อมีอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้ว
ของของหญิงมีอยู่ประมาณสิบเก้าแต่ว่าเอ่อที่เดินวงอยู่อะค่ะ
คือปัจจุบันน่าจะประมาณสักสิบเจ็ด ค่ะ โอ้โห คือเล่นสิบเก้า สิบเก้าวง
วงหนึ่งเล่นกี่มือพี่ หนึ่งมือ เขาเขาเปียร์กันเป็น หนึ่งค่ะ ค่ะ
รายวันหรือรายเดือนหรือยังไงฮะ มีทั้งหนึ่งวันสองวันสามวัน
ห้าวันอืมสิบวันยี่สิบวันอย่างเงี้ยค่ะไอ้ยอดที่บอกผมเมื่อกี้
เนี่ยของแต่ละคนห้าคนนี้ห้าท่านเนี้ย นี่คือยอดที่เรา
ส่งเงินเข้าวงแชร์ไป ใช่ค่ะ คือเงินต้นค่ะ ใช่ค่ะ
เงินต้นที่จ่ายไปแล้วแล้วยังไม่ได้วงยังไม่จบค่ะ ยังไม่ได้เลยนะ
ใช่ อ่าไม่ใช่ว่าอย่างคนนี้เจ็ดแสนแต่ว่า
เคยเปียร์เคยได้มาแล้วสามแสนห้าแสนไม่ใช่นะอันนี้คือ
เจ็ดแสนเพียวที่ถือว่าเป็นความสูญเสียตรงนี้ไป
ใช่ค่ะ เท้าแชร์ชื่อคุณเก๋ใช่ไหม อ่าคุณเก๋ เก๋ ใช่ค่ะ
คุณเก๋ถ้าเกิดฟังอยู่นะฮะความจริงผมก็พยายามติดต่อนะ
แต่แหมโทรไปแล้วสายมันตัดทิ้งหมดเลยไม่รู้ว่า
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงเอางี้เมื่อกี้นั่งคุยกันนะฮะ
กับทางเพจสายใหม่ต้องรอดด้วยและทนายเกิดผลด้วยท่านผู้ชมครับ
คือปัญหามันเกิดเหมือนกับเป็นฟองสบู่แตกอะเนาะเหมือนโป๊ะแตกใช่ไหม
เขาเล่นมาสามเขาเขาเปิดวงแชร์มาสามปีทางแชร์ออนไลน์สี่ปี
ปีเนี้ยเข้าอ่าปีปีที่สี่คือปีที่แล้วหรือเปล่า ใช่ปีปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วปีที่สี่ ใช่ค่ะ ปีหกห้าคือปีที่สี่ นะ
ค่ะคือในกลุ่มของบรรดาลูกแชร์เนี่ยซึ่งมันจะมีหลายวงนะฮะ
อ่าแล้วแต่ว่าใครจะเล่นวงเล็กวงใหญ่ยอดเงินเท่าไหร่
จะมีกี่มือในแต่ละวงก็แล้วแต่เนี่ย เริ่มจับ สังเกตว่าคนที่เปียร์ได้
เปียร์ได้เปียร์ได้เปียร์ได้เนี่ย ในกรุ๊ปไลน์นะ
ที่ส่งยอดการเปียร์กันคนนั้นให้ดอกเท่าไหร่
คนนี้เปียร์เท่าไหร่ใครได้ไปในแต่ละครั้งเนี่ย
เหมือนกับคนที่เปียร์ได้เนี่ย มันไม่มีตัวตนเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยังไงมันยังไงไหนไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
คนที่เปียได้คือเท้าน่าจะสร้างลายปลอมขึ้นมา
แล้วก็ใช้เป็นตัวละครมาเปียร์แชร์ ไม่มีการส่งสลิปแจ้งใดๆทั้งสิ้นในวงค่ะ
อันนี้แหละค่ะที่คิดว่าทำให้เกิดปัญหา
เพราะว่ามันจะไม่เหมือนบ้านแชร์บ้านอื่นที่ล้ม
เพราะว่ามีคนที่เปียไปแล้วไม่จ่ายแต่อันนี้คือมีแต่ผู้เสียหายที่จ่ายตรงจ่ายดีตลอด อืม
เราหามือต้นไม่เจอเลย ไม่ส่งสลิปหมายถึงว่ายังไงให้
โดยปกติแล้วค่ะถ้าในการเปียร์แชร์นะคะถ้าใครได้นะคะ
เท้าจะต้องแจ้งยอดคนที่ได้แล้วส่งในกลุ่มว่าคนนี้เป็นคนเปียร์นะ
มีตัวตนแต่อันนี้เช้าไม่ได้แจ้งค่ะ ปกติแล้วอะสมมุติผมเป็นลูกแชร์ผมอยู่คนนี้
แล้วผมเปียร์ได้ ใช่ไหมมันต้องมีการจ่ายเงินโอนเงินให้กัน
ใช่ ใช่ไหม ผมก็จะส่งสลิปเข้ากรุ๊ปไลน์ อ่าว่าอ่างวดนี้ฉันได้นะ ใช่ค่ะ ใช่
ฉันจ่ายแล้วฉันได้รับฉันจ่ายอะไรก็ว่ากันไป แต่คนเนี้ยที่ได้ได้ได้เนี่ย ใช่ค่ะ
เฮ้ยทำไมคือมันมีมันมีโปรไฟล์มันมีชื่อไลน์แหละที่อยู่ในกลุ่มกับพวกเรา
แต่ไม่มีการส่งสลิปแต่ไม่มีการส่งสลิป แต่ไม่มีการส่งสลิปค่ะ
ส่งสลิปที่แบบจ่ายเข้างวดนั้นวันนั้นเป็นเป็นงวดงวดของแต่ละวง เป็นค่าแชร์
แล้วเราได้โทรไปเคยโทรไป ถามถามใครถาม ถามเท้า เคยถามค่ะ ถามเก๋ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นแม่ค้าอยู่ที่นั่น อยู่ที่ตลาดท่าทราย อืม
แต่บอกคนฝั่งทาง สมมุติว่านี่อยู่ฝั่งท่าทรายก็จะบอกว่าเป็นแม่ค้าอยู่อายาลา อืม
แต่บอกคนฝั่งอายาลาว่าเป็นแม่ค้าอยู่ท่าทรายชื่อเดียวกันแต่คือสถานที่
สตอรี่ไม่ตรงกัน หาตัวตนไม่เจอแต่ได้เงินไป ได้เงินไป ใช่ เปียมือต้นตลอดเลยค่ะ
แล้วเราพยายามเปียร์กันบ้างไหม เปีย สู้ดอกไม่ได้ สู้
เขาก็ชนะดอก เพราะมันเป็นการส่งส่งดอกไปที่เลขาของเขา ดอกเรา อันนี้หนูขอ อืม
อันนี้หนูขออธิบายก่อนว่าทุกครั้งในการใส่ดอกอะค่ะคือลูกแชร์ต้องส่งให้เลขา
คือเลขาก็น่าจะเป็นคุณเก๋เองปลอมลายเลขาขึ้นมา อ่า
แล้วก็เหมือนว่าดูว่าใครเปียดอกเท่าไหร่แล้วก็ใส่มากกว่า
ทำให้ลูกแชร์ในวงไม่มีใครสามารถเปียร์แชร์ได้เลย เปียยังไงก็เปียสู้เขาไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ เขาก็จะได้เงินไปได้เงินไป ไอ้มันเป็นอย่างเงี้ยนานไหม
ไอ้ไอ้มือผีเนี่ยมันมันเกิดขึ้นนานไหมฮะ จริงๆมือผีอะนานมากแล้วนะคะ คือเราเห็นชื่อนี้มานานแต่ว่า เออ แต่มันไม่เยอะเท่านี้ แต่ว่ามันมาฟองสบู่แตกมันมาโป๊ะแตกเนี่ยฟ้า
เส้นสุดท้ายเนี่ยคือยี่สิบสี่มกราคมใช่ค่ะวันนั้นเกิดอะไรขึ้น คือปกติอะ อ่ากฎตามกฎเขาอะค่ะ
เขาตั้งกฎว่าเขาจะโอนให้กับคนที่เปียร์ได้อะไม่เกินสองทุ่มอืม
แล้ววันนั้นอะพอคือปกติอะหกโมงเย็นอะเขาจะเขาจะส่งแล้ว
อันนี้เขาเปียร์รายวันอ่ามันไม่เชิงว่ารายวันค่ะ
มันจะมีทั้งรายห้าวันสิบวันแล้วแต่แต่วันนั้นมันได้กันหลายวง
เอาเป็นว่าจะรายรายกี่วันก็แล้วแต่ แต่ไม่เกินสองทุ่ม ใช่ ไม่เกินสองทุ่ม
ยอดส่งยอดให้ลูกแชร์ ภายในสองทุ่มเขาจะโอนเงินใช่ค่ะ
โอนเงินให้ภายในสองทุ่ม ยี่สิบสี่มกราคมหกหกวันนั้นเป็นยังไงนะ ใช่ค่ะ
สองทุ่มไม่มีใครติดต่อได้เลย เงียบกริบ เงียบกริบเลยเหรอ ทั้งวงเลย
ทุกวงทุกกลุ่มไลน์ ก็จะมีการโทรถามกันแล้วว่าเฮ้ยได้ไหม
คนนี้ได้ไหมคนนั้นได้ไหมเพราะว่าเราจะรู้ว่าในวงนี้ใครได้
พอวงเนี้ยใครได้เราก็ติดต่อว่าโทรไปหลังไมค์ว่าเออได้ได้หรือยัง
เก๋โอนเงินหรือยังสรุปว่ายังไม่มีใครได้สักคน อ่าอย่างอย่างคุณดาว
คุณหญิงคุณต้องคุณพลอยคุณเอเนี่ยหรือว่าร้อยกว่าคนเนี่ย
ที่วันนั้นเราไปแจ้งความอะไรกันที่กองปราบเนี่ย ค่ะ
ทุกคนจะอยู่ในกลุ่มไลน์เดียวกันที่เป็นกลุ่ม กลุ่มใหญ่ ถูกต้อง
ผู้เสียหาย กลุ่มบ้านกลุ่มบ้านร่ำรวยค่ะ ใช่ค่ะ กลุ่มใหญ่เลย
แล้วที่เหลือใครจะไปแยกย่อย ของวงแชร์ก็ แล้วแต่ใครจะไป
ไปว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าไอ้กลุ่มใหญ่เนี่ยในบ้านบ้านร่ำรวย
กลุ่มใหญ่เนี่ยยี่สิบสี่มกราคมหกหกมันเงียบกริบมันไม่มีการสรุปยอด
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเงียบเลยค่ะก็เริ่มโทรหากันแล้ว
คือประมาณว่าวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยอ่าสมมุติว่าผมจะได้
จะได้มือบ๊วยถูกต้องไหมครับอ่าอ่ามือบ๊วยปุ๊บอ่าอ่า
วงหนึ่งจะมีมือบ๊วยแค่คนเดียวแต่ผมลงไปในกรุ๊ปใหญ่ว่า
ผมได้มือบ๊วยนะอ้าวพลอยบอกว่าได้มือบ๊วยเหมือนกัน
ทำไมมือบ๊วยมีตั้งห้าหกคน สรุปแล้วคือทุกคนเป็นมือบ๊วยหมด
ใช่ค่ะ มันก็เลยโป๊ะแตกว่าเฮ้ยทำไมมีมือบ๊วยหลายคนจัง
วันนั้นเขาน่าจะเคลียร์ยอดทั้งหมดถ้าห้าคน
ก็ประมาณล้านหนึ่งอะค่ะ น่าจะเคลียร์เฉพาะวงเดียวนะคะ
คือทุกคนก็รอเงินหมดแล้วแล้วทั้งหมดเขามีกี่วงเยอะค่ะเยอะค่ะ
น่าจะประมาณ สามสิบขึ้นค่ะ เพราะว่าวันนั้นที่ ลองรีเช็คดู สามสิบสามสิบ เอ็ดสามสิบสองเนาะ ล่าสุด ที่ มันสามสิบสามสิบสามสิบกว่า ครับผม สามสิบเอ็ดราวๆนี้เพราะว่า ลูกแชร์ทุกคนไม่เคยเจอหน้ากันเลย มีส่วนน้อยที่ว่ารู้ อืม
จักเคยทำงานอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ สามสิบสองวงนี้เฉลี่ยแล้ววงหนึ่ง เท่า
มีตั้งแต่หลักหมื่น หลักล้านครับหลักล้าน หมื่นถึงล้านค่ะ หมื่นถึงล้าน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง